คุณผู้ชมคะหลักฐานมาอีกเพียบเลยที่เมื่อวานเล่าไปอะค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสรูปหนึ่งที่วัดในอำเภอด่านมะขามเตี้ยที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ครับ ที่มีคนร้องเรียนไปแล้วก็ไปตรวจสอบว่าโอ้โหมันมีหลักฐาน
มีถุงยางอนามัยใช้แล้วมีนู่นมีนี่อยู่รอบกุฏิ
แล้วก็ไปมีภาพว่าเหมือนมีเด็กผู้หญิงเข้าออกในกุฏิจำได้ใช่ไหมที่เราเล่าไป ใช่ไหม
ใช่แต่พระรูปนี้ปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่ก็เป็นเด็กที่มาขอทุนการศึกษา
ครับแล้วก็เข้าไปขอทุนอะไรแบบเนี้ยเนี้ยภาพเนี้ยค่ะ ไม่ได้มีอะไรเกินเลยเลย
ใช่ท่านเจ้าอาวาสปฏิเสธแล้วก็มีทางสำนักพุทธของจังหวัดลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ก็บอกว่าอะก็เตือนไปละอะไรอย่างนี้นะคะ
สุดท้ายชาวบ้านบอกว่าหุยไม่หรอกหลักฐานมันยิ่งกว่านี้อีก เฮ้ย
มีหลักฐานอื่นอื่นอีกมันไม่ใช่แค่นี้ อ่าตรงเนี้ยเขาปฏิเสธ
ก็เราไม่ได้เห็นชัดนี่ใช่ไหมไอ้ของอย่างอื่นรอบกุฏิบอก
ก็ของใครไม่รู้ ใช่บอกว่าเอ่อทางวัดก็มีตลาดนัดมีอะไรใช่ไหม
ก็เลยไม่รู้ของใครมีเจลหล่อลื่นมีถุงยางอนามัยใช้แล้ว
มียาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศอะไรแบบเนี้ย ส่วนน้องคนนี้เขาบอก
เขาแค่มามาขอทุนอะไรของเขาใช่ไหม อ่า มาขอทุนการศึกษา
รูปนี้ก็บอกว่าก็ให้ทุนการศึกษาเด็กเด็กอยู่บ่อยบ่อยแต่พอชาวบ้านเขาเห็นข่าวเนี้ย
ชาวบ้านเขาบอกว่ามันมีอย่างอื่นอีกมันมีหลักฐานอย่างอื่นอีก
ไม่อยากจะเชื่อเจ้าอาวาสที่ออกมาบอกว่าไม่จริงไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบให้เพิ่มนะคะ
คือมันมีประเด็นเพิ่มก็คือประเด็นเรื่องของเงินด้วยนิดนึงรายได้ของวัดอะ
ครับ อืม มาจากไหน ที่บอกว่าไปช่วยเด็กเรื่องทุนการศึกษาการศึกษา
เนี่ย ท่านเอาเงินมาจากไหน อ่า เออ เอาเงินไหน
ท่านก็บอกว่าเหมือนกับไปเก็บค่าที่จากพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของในตลาดนัดพื้นที่ของวัด
เอามาใช้จ่ายในวัดไอ้บัญชีรายรับรายจ่ายส่งให้สำนักพุทธไปแล้ว
พระรูปนี้ท่านบอกแบบนี้ค่ะอ่าแล้วที่มาบอกว่ามันมีอีก
มันมีข้อมูลอีกว่าท่านเอารถยนต์เอาเงินของวัดไปใช้อย่างอื่น ครับ
เอาเงินไปออกรถมอเตอร์ไซค์ให้ผู้หญิงอะไรแบบเนี้ย อืม
ท่านก็ยืนยันว่าไม่จริงคือท่านปฏิเสธทุกอย่างเลยอะ
ไปฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสรูปนี้ค่ะ จะเก็บรายได้ยังไงบ้างครับ
เก็บแล้วแต่ กรรมการมีคนเก็บ อ๋อกรรมการเป็นคนเก็บ
มีบางวันที่ให้สัมประธานใครไปดูแลหรือว่าเราเก็บเองหมด ไม่มี
หมายถึงทางวัดเก็บเองหมดเลยใช่ไหมครับแต่นี้เราก็ส่งบัญชีให้กับทางสำนักพุทธ
หมดแล้วเนอะ ก็ทำรายรับรายจ่ายทุกเดือนอยู่แล้ว
เพราะเรื่องรถนี่สรุปเป็นรถหลวงพ่อใช่ไหม ใช่
เป็นชื่อหลวงพ่อเหรอฮะ ชื่อ วัยวัจกร อ๋อ
วัยยาวัชกรเป็นคนออกแต่ว่าเป็นเงินส่วนตัวหลวงพ่อ
ใช่ อืม ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินวัดเนาะ อืม
เงินวัดนี่แหละมันก็เงินวัดนี่แหละ แล้วใครเอาไปใช้อะครับ
ก็ใช้อยู่ ก็พระใช้อยู่ อืม หมายถึงใครใช้ครับ พระใช้
มีอีกคุณผู้ชมครับมันมีประเด็นที่ว่าเจ้าอาวาสรูปนี้
ดูหนังโป๊ ดูในมือถือ เฮ้ย เฮ้ย
ทีมข่าวบอกขอดูหน่อยได้ไหมว่ามือถือท่านเปิดดูอะไรบ้าง
อ่า มันก็ไม่มีอะไรอะพี่อุ๋ยไอ้หนังโป๊ไม่มี
แต่มีอะไรรู้ไหม อะไรเนี่ย
เว็บพนันออนไลน์ สั่งซื้อชุดชั้นในผู้หญิงออนไลน์ อ๋อเหรอ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าอ๋อสงสัยเด็กๆผู้หญิงที่มาหามาขอทุนการศึกษา
เอาโทรศัพท์ไปเล่น แล้วสั่งซื้อของออนไลน์
แล้วก็เข้าเว็บการพนันละมั้งอ๋อเหรอ
พี่อุ๋ยว่าไงอะแต่ท่านบอกแบบนี้คุณผู้ชมว่าไงอะก็
แล้วแต่ญาติโยมจะคิดกันแล้วกันเออคือ
แล้วก็ดูนะว่ามือถือของพระรูปนี้เคยเข้าอะไรบ้างยังไงบ้าง
แต่ท่านปฏิเสธหมดเลยปฏิเสธทุกอย่าง
เด็กพวกนี้นี่ก็นะ มาใช้มือถือเจ้าอาวาสสั่งซื้อชุดชั้นในทางออนไลน์ เออ

ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลเพิ่มค่ะ คุณยายท่านหนึ่งอายุหกสิบเจ็ดนะคะครับ
บอกว่าคือก่อนหน้านี้ ลูกชายบวชพระที่วัดแห่งนี้ ปัจจุบันลูกชายเสียชีวิตแล้ว
ตอนนั้นเจ้าอาวาสให้ลูกชายเป็นคนสนิท ลูกชายมาเล่าให้ฟัง ครับ
ว่าเจ้าอาวาสมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจริงจริง ลูกชายมาเล่าให้ฟังว่า อืม
เจ้าอาวาสรูปนี้ชอบดูหนังโป ชอบให้สมัครสมาชิกเว็บการพนัน
เอามันตรงกันเลยเนี่ยไงที่มีข้อมูลอะ แล้วก็ที่ทีมข่าวไปเจอในมือถือใช่ไหม ครับ
ทีนี้คุณยายท่านนี้บอกว่าเคยถูกเจ้ามือโต๊ะบอล
ตามมาทำร้ายร่างกายที่วัดเลยนะเพราะว่าไม่จ่ายเงิน
ส่วนเรื่องผู้หญิงมันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน
ชาวบ้านสงสัยแบบนี้คุณผู้ชม คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม ว่ายังไงฮะ
เมื่อวานที่เล่าบอกว่าก็เนี่ยบุกไปที่วัดบุกไปหาเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสเล่นอยู่กับเด็กเด็กอ่าใช่อ่ามีเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าอะไรอย่างนี้บ้าง
แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งที่อายุขวบเดียวเด็กผู้หญิงที่นั่งเล่นอยู่ด้วย
ชาวบ้านเขาสงสัยว่าเด็กผู้หญิงอายุขวบเดียวคนนี้
เป็นลูกท่านเจ้าอาวาสหรือเปล่า
นี่ นี่ นี่เรื่องใหญ่นะเนี่ย
เขาบอกเลยว่าตรวจดีเอ็นเอได้ไหม
อยากรู้ว่าเด็กผู้หญิงขวบนึงคนนี้ลูกใคร
คือพอหมอปลาลงพื้นที่ไปตรวจสอบชาวบ้านเขาดีใจนะ
ชาวบ้านเขาบอกถึงขั้นที่ว่าอยากให้เจ้าอาวาสรูปนี้ศึกไปจากวัดนะ
ถ้าไม่ศึกก็ไม่เป็นไรเขาก็หวังว่าวันหนึ่ง
ความจริงมันจะปรากฏหลักฐานมันจะชัดแล้วจะถูกลงโทษ
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลามาประท้วงประท้วงขับไล่อะไรหรอก
เขาก็ต้องทำมาหากินในยุคนี้
แต่หลักฐานเนี่ยมันอยากจะให้แบบเจอให้มันชัดอะ

เขาก็ชอบดูนั่งโป๊ เล่นหวยแทงบอล
แทงบนนะไอ้ไอ้ไอ้ชุนแทงเขาเรียกอะไรอะ
หนูเป็นเจ้า แล้วก็พระครูไม่ให้ตังค์

แล้วเรื่องเด็กผู้หญิงเมื่อก่อนมีไหม

ในใจก็ลูกมึงอะแหละ ก็คือน้องตัวเล็กเนี่ยนะ

ก็เขาก็พูดกันอะไรเขาก็ไม่ไม่อะไร

ก็ลูกก็คู่กับเด็กผู้หญิงคนนั้น
คุณผู้ชมคะเนรอเนก
จำได้ใช่ไหมคะเมื่อวานเพิ่งเล่า
ที่ให้ข้อมูลว่าเห็นเจ้าอาวาสอยู่กับเด็กผู้หญิงสองต่อ
และบางครั้งเด็กผู้หญิงก็ค้างคืนที่กุฏิของท่านเจ้าอาวาส

แต่เนรบอกว่าเห็นจริง
แต่พอให้ไปยืนยันต่อหน้าเจ้าอาวาสก็ธรรมดาเนรก็
กลัวไม่กล้าสุดท้ายนะกำลังจะศึกเลยอะ
เมื่อวานยังถามกันอยู่ว่าเออแล้วเนรจะอยู่ยังไงต่อ
กำลังจะศึกคือเจ้าอาวาสรูปเนี้ย
ห้ามไม่ให้พระในวัดศึกให้อีก
แม่ของเนรต้องไปหาวัดอื่นช่วยศึกให้
เหมือนกับเจ้าอาวาสรูปนี้มีอิทธิพลในพื้นที่มากพี่อุ๋ย
แม่ของเนรเลยบอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับลูกด้วยนะ
ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะแค่ออกมาให้ข้อมูลที่เป็นความจริง
ขจัดมารศาสนาแต่กลายเป็นว่า
อยู่วัดเดิมก็ไม่ได้ จะศึกก็ศึกไม่ได้อีก

บ่ายวันนี้เจ้าอาวาสไปสพด่านมะขามเตี้ย

พื่อเป็นหลักฐาน บอกว่าเนี่ย
อยู่ดีมีคนบุกมาถึงกุฏิ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เลยใครบุกเข้าไปที่กุฏิเนี่ยเดี๋ยวโดน แล้วท่านก็ปฏิเสธทุกอย่าง

บใดที่คนที่เขาร้องเรียนหรือว่าแจ้งข้อมูลกัน
ไม่เจอหลักฐานที่ที่มันเป็นหลักฐานที่จะมัดแน่นหรือว่าคาหนังคาเขา
ก็จริงพี่อุ๋ยคือหลักฐานมันยังไม่ชัด
เอาอย่างไปเจอซื้อชุดชั้นในออนไลน์ทางมือถือ
เว็บพนันในมือถือท่านก็อ้างว่าเด็กมาเปิดเล่น
แล้วจะไปเอาผิดยังไงแล้วก็อยู่
มันก็รู้อยู่แก่ใจของท่านนั่นแหละใช่ไหม

ก็คือรู้อยู่แก่ใจว่าท่านไม่ได้ทำ ใช่ไหมก็ท่าน
ใช่ไหมล่ะก็รู้อยู่กับใจท่านว่าท่านไม่ได้ทำ

ก็ท่านก็ระวังกันแล้วกันว่าเออยังไงก็ลองประพฤติปฏิบัติตัวให้
ให้ชาวบ้านในพื้นที่เขาเลื่อมสายศรัทธา
เขาจะได้มาทำบุญมาใส่บาทกัน

หลักฐานมันแดงโร่ขึ้นมาแล้วถึงค่อยมาแบบไล่
ให้ศึกจากพระกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่งามนะฮะ